ราคาปลาในตลาดกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าวันนี้ราคาปลาเป็นยังไงและมีอะไรกันบ้างนะคะ
ปลานิลวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมส่วนปลาช่อนวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้า
ทีนี้ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลยหมูเนื้อแดงวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองจ้า ได้วัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้ว
ดิฉันว่านะเดี๋ยวจะซื้อปลาแล้วก็เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จจะเอาไปฝากคุณชนะกับคุณชิสาด้วยเผื่อบางทีอะ ไม่มีข้าวกินเพราะอะไรรู้ไหมคุณช่วงนี้ราคาข้าวมันดี
แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปลูกได้ดีรู้วิธีการขายทำแพ็คเกจจงแพ็คเกจจิ้งรวยยังไงก็รวย